เดี๋ยวลูกอายุสักสิบห้า สิบหกขวบเนี่ย

เขาจะต้องเป็นนักกีฬาทีมชาติให้ได้
จู่ สมาคมเจ็ตสกีแห่งประเทศไทย

ได้รับเลือกเป็นตัวแทน
เพียงหนึ่งเดียวในรุ่นอายุสิบขวบ

ลูกกำลังได้ทำหน้าที่คนไทยนะเว้ย
คือมันเป็นรุ่นที่มีชื่อว่า
รุ่น junior slalom แปดถึงสิบสาม ปี
เขาชิงแชมป์ประเทศไทยฮะสนามที่

จนกระทั่งพอสิ้นสุดปลายปี
แชมป์ประเทศไทยเขาก็ได้รองแชมป์

ก็ถือว่าจบสวยจบจบตามที่ที่ตัวเอง

เพราะว่าเอ่อพี่ๆที่อยู่หัวหัวเนี่ย
ก็อายุ สิบสอง สิบสาม ทั้งนั้น
ก็มีโอก้าออก้าคนเดียวที่สิบขวบฮะ

ก็น่าจะเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วแหละ

ที่สหรัฐอเมริกาที่เลคฮาวาซู
ก็คือแมตช์นี้ที่ลูกชายกำลังจะไปแข่ง

คือแมตช์นั้นเป็นแมตช์ที่เรา

แล้วเราก็นึกไม่ออกเลยว่า
การแข่งขันระดับโลกมันมันมัน

แล้วการได้เป็นตัวแทนทีมชาติตอนนั้นน่ะ

ซ้อมและซ้อมและซ้อมและซ้อม

ที่หนึ่งของแต่ละประเทศอื่นนั้นน่ะ

คนไทยสู้กับทุกคนได้ในโลกนี้อยู่แล้ว

จนกระทั่งรอบสุดท้าย

ไล่แซงขึ้นที่สามที่สองจนที่หนึ่ง
เขาคงหันซ้ายหันขวา

เราก็เลยได้แชมป์โลกตรงนั้นมา

มันซ้อมทีสี่เดือนห้าเดือน

โอ้โหต้อนรับเต็มเต็มสนามบินอะไร

เขาประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จก็ตาม

มันเป็นสนามที่ประทับใจที่สุด

พอมาถึง ครั้งนี้นะก็เกินฝันเพราะว่าตัวเองอะ
ยคิดเอาไว้แหละว่าลูกชายคือออก้าเนี่ยที่เขาชอบเจตสกีมากบ้าเจตสกีมากเนี่ย เขาขับตั้งแต่สามขวบนะแล้วเริ่มแข่งตั้งแต่หกขวบจนกระทั่งตอนนี้เขาสิบขวบเรา
เดี๋ยวลูกอายุสักสิบห้า สิบหกขวบเนี่ย
จะส่งไปชิงแชมป์โลกให้ได้
เขาจะต้องเป็นนักกีฬาทีมชาติให้ได้

สมาคมเจ็ตสกีแห่งประเทศไทย

ได้รับเลือกเป็นตัวแทน
เพียงหนึ่งเดียวในรุ่นอายุสิบขวบ
ไปแข่งชิงแชมป์โลกที่อเมริกา

เหมือนตอนที่เราไปชิงนะ

เรา ขอเป็นโค้ชเองเลยเพราะว่า
เราน่าจะเป็นคนเดียวที่อยู่ใกล้เขามาตั้งแต่เด็ก
แล้วนั้นเราจะรู้ว่ากล้ามเนื้อเขาตรงไหนได้

แล้วการฝึกเนี่ยมันก็มีฝึกหลาย ๆ อย่าง
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อ ทักษะ

แม่สองแม่สามแม่สี่แม่ห้าแม่หกจนไปถึงแม่สิบสอง

เฮ้ยพี่เดี๋ยวผมช่วยสอนออก้า

เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องต้องมาฝึกเอง
ไล่ตั้งแต่ตั้งแต่ทักษะ การ

รวมไปถึงร่างกาย

กล้ามเนื้อของเขาเนี่ยมันเด็กสิบขวบอะ

สิบสองใช่ไหมเพราะฉะนั้นเด็กฝรั่งอายุ สิบสองอะ

เราก็ต้องฝึกออก้าค่อนข้างจะ
หนักกว่าเด็กอายุสิบขวบด้วยกัน

ซ้อมเหนื่อยจน กระเด็นตกเรือ

จนกลับเข้ามานั่งถอดหมวกกันน็อกแล้วน้ำตาไหล

ไม่มีใครที่ไม่เหนื่อยแล้วประสบความสำเร็จ

โชคดีที่ออก้าเป็นเด็กที่มีวินัยมาก
ไม่มีป๊าแค่นี้พอก่อนได้ไหม

ขอเก้ารอบได้ไหมแปดรอบได้ไหมไม่มี

ตกน้ำยังต้องว่ายขึ้นมาขี่ต่อให้ได้สามสิบรอบ

เพราะว่า นี่ลูกเราสิบขวบอะ
เราต้องมาทรมานลูกขนาดนี้เหรอ
แต่ในใจคิด ว่า
เฮ้ย นี่มันคือประเทศชาตินะเว้ย

ลูกกำลังได้ทำหน้าที่คนไทยนะเว้ย
ให้ชาวต่างชาติมันตกใจนะเว้ย

ขอแค่หนึ่งในห้าพอ
ไปยืนถือชงชาติไทยเป็นหนึ่งในห้า
แล้วมีฝรั่งอังกฤษโปแลนด์รัสเซียอเมริกา

แต่ลูกต้องอยู่หนึ่งในห้าให้ได้

ลูกสิบขวบกับพี่ๆเขาสิบเอ็ด สิบสองขวบ
ลูกต้อง ไปอยู่ตรงนั้นให้ได้

คือภาพที่เราจินตนาการในอีกไม่กี่วันนี้
คือต้องบอกก่อนว่าอันตรายไหม

เพราะฉะนั้นพ่อแม่ไม่ใช่ว่าเห็น
ต้องบอกก่อนเพราะว่า กีฬาทุกประเภทต้องฝึก

แต่ถ้าได้รับการฝึกจะไม่อันตรายเลย
สมัยเนี้ยไปดูดิสามสิบกว่าคน สามสิบกว่าครอบครัวจากทั้งประเทศ
มาสนับสนุนให้ลูกได้ขี่กีฬานี้เพราะว่าเขารู้ไงว่าอ๋อ
ถ้าฝึกฝนกับครูที่ดีกับโค้ชที่ดีกับ กับคนที่เป็น
เด็กก็จะไม่อันตราย
มันมีคำสอนของอาจารย์ท่านหนึ่งชื่ออาจารย์ครูช่างชนประคันจันเลือง
แกบอกว่าง่ายนิดเดียวเลยถ้ามึงอยากจะ ประสบความสำเร็จ
ก็คือซ้อม และซ้อม และซ้อม และซ้อม
พอหลังจากนั้นปุ๊บเออมันเออมันเป็นสูตรง่ายๆอะ
อยากจะสอบเข้าให้ติดมันก็ต้องอ่านหนังสือเพราะฉะ
อยากอ่านหนังก็ต้องอ่านหนังสือและอ่านหนังสือและอ่านหนังสือและอ่านหนังสือ
จะไปทำอย่างอื่นไม่ได้ แล้วมันก็ทำมันมันก็ประสบความสำเร็จจริง ๆ
อันนั้นครูช่างได้เคยกล่าวไว้นะฮะ